โควิดสิบเก้าทำวงการบันเทิงระส่ำอีกแล้วครับ
ล่าสุดคุณแพนเค้กโพสต์ในอินสตราแกรมส่วนตัวว่าเธอไปตรวจมา
ปรากฏว่าผลเป็นบวกติดโควิดสิบเก้าต่อมาจากคนในครอบครัว
แต่ก็ไม่ไหวครับมันก็มีดราม่าตามมาเอ๊ะทำไมดาราติดโควิด
วันสองวันมีเตียงรักษาทำไมคนทั่วไปรอกันเป็น
สัปดาห์ไม่มีเตียง โอ้โหก็ต้องอะเดี๋ยวมีคำชี้แจงออกมาจากผู้จัดการส่วนตัวคุณแพนเค้กด้วยเอาก่อนว่าตอนนี้เนี่ยวงการบันเทิงต้องระส่ำระสายอีกระลอกเพราะปรากฏว่าในไทม์ไลน์คุณแพนเค้กก็มีการไปเจอกับดาราหลายท่านเหมือนกันย้อนไปเจ็ดวันที่ผ่านมา ค่ะ
นะฮะก่อนที่เธอจะไปตรวจพบว่าติดโควิด สิบเก้า เนี่ยคุณแพนเค้กเขียนชี้แจงไทม์ไลน์เนื่องจากว่าเขาบอกว่ามี
สมาชิกในครอบครัวเป็นก็เลยไปตรวจแต่ไม่ได้บอกนะฮะว่าไปเจอ
กันวันไหนเมื่อไหร่นะฮะแล้วก็ไปตรวจวันเสาร์ที่ผ่านมา
ผลออกมาเย็นเมื่อวานว่าผลเป็นบวกคือพบเชื้อโควิด
ตอนนี้รักการรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลอยู่ในมือของคุณหมอเป็นที่เรียบร้อย
ไลน์คร่าวครับคุณแพนเค้กไปตักบาทที่วัด
ที่บ้านหม่อมน้อยนะครับแล้วก็ไปร่วมงานที่กองทัพเรือ
ก่อนจะไปตรวจแล้วเพราะว่าติดโควิดเมื่อวาน
คุณแพนเค้กย้ำว่าทุกที่ที่ไปใส่หน้ากากอนามัยใส่แมสตลอดเวลาครับ
ส่วนดาราที่ไปใกล้ชิดกับคุณแพนเค้กระหว่างที่ไปเข้าคลาสเรียนเวิร์คช็อป
บ้านหม่อมน้อยโอ้โหคนนี้ต้องบอกว่าคุณแต้ว
ดิฉันเห็นใจคุณแต้วจริง คุณแต้วนี่เข้าเข้ารอบทุกทุกเรื่องเลย
ทุกรอบไป อ่ารอบที่เก้าเข้าวินทุกรอบฮะ รอบนี้รู้สึกรอบที่เก้าแล้วนะ
คุณแต้วครับแล้วก็คุณแอปทักษะออนคุณมาริโอมาวเลอร์
คุณบอยปกรณ์แล้วก็ตัวของหม่อมน้อยเองนะฮะในส่วนของคุณแอปทักษะออน
หม่อมน้อยตอนนี้กักตัวก่อนเจ็ดวันนับจากวันที่เจอคุณแพนเค้ก
แล้วก็จะไปตรวจขณะที่คุณแต้วตรวจครั้งที่เก้ายังรอดครับ
ไม่พบเชื้อนะฮะล่าสุดคุณแต้วบอกว่าไม่พบเชื้อ
ผลออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะคุณแต้วนะยังคงปลอดภัยอยู่ครับ
คุณบอยปกรณ์คุณมาริโอก็ไปตรวจแล้วล่าสุดคุณบอยผลเป็นลบไม่ติดเชื้อ
แล้วก็ตอนนี้รอผลของคุณมาริโออยู่นะครับขณะที่สารวัตรหมีครับ
แฟนของคุณแพนเค้กออกมาโพสต์แล้วว่าผลออกมาเป็นลบเช่นเดียวกัน
ก็คือไม่ติดโควิดสิบเก้าแต่ว่าขอกักตัวต่อสิบสี่วันครับ
แต่ล่าสุดมีเฟซบุ๊คของคุณวาสนานาน่วมผู้สื่อข่าวสายทหารบอกว่า
คุณแพนเค้กเนี่ยเขามีตำแหน่งนะฮะเขาเป็นโฆษกพิเศษของทหารเรือ
ก็มีการเดินทางไปพบกับพลเรือเอกชาติชายศรีวรคาร
ท่านผู้บัญชาการทหารเรือแล้วก็ทางด้านของนายกสมาคมภริยาทหารเรือ
โดยท่านผอบทรก็ตรวจสวอปเบื้องต้นแล้วไม่ได้พบเชื้ออะไรครับ
ส่วนทหารเรือที่สัมผัสใกล้ชิดกันในวันนั้นก็ไปตรวจโควิดแล้วแล้วก็กักตัวเป็นที่เรียบร้อย
แต่ว่าปมประเด็นดราม่าในโซเชียลตอนนี้ที่กำลังเป็นที่พูดถึงกัน
มีคนตั้งคำถามว่า คุณแพนเค้ก
ทำไมถึงหาโรงพยาบาลรักษาตัวได้เร็วนัก
เพราะคนอื่นประชาชนทั่วไปต้องรอเตียงต้องหาเตียงหลายวัน

ทีนี้เนี่ยผู้สื่อข่าวของเราคุณแจ๊กกะลีนก็โทรศัพท์ติดต่อสอบถาม
ยังผู้จัดการส่วนตัวคุณแพนเค้กชี้แจงแบบนี้ว่า
ที่ติดต่อโรงพยาบาลได้นั้นเนี่ยเป็นโรงพยาบาลเอกชน
ตามระบบเพราะคุณแพนเค้กใช้ประกันสุขภาพส่วนตัวในการรักษา
เอาง่ายก็คือว่าถ้าติดต่อโรงพยาบาลเอกชน
คือจ่ายเงินเองทั้งหมดทั้งเรื่องค่าห้องค่ารักษาทุกอย่าง
แล้วก็มีการใช้ประกันนะคะก็เลยสามารถหาเตียงได้ไว
แต่ว่าส่วนใหญ่เคสหลายเคสที่ประชาชนรอเนี่ย

ใช่ครับอาจจะเป็นเคสที่แตกต่างกันไปนะครับ

อันนี้ก็เป็นโควิดล่าสุดในวงการบันเทิง